ขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนี่เองนะคะมีคนมาแก้บนที่วัดแห่งเนี้ย
วัดไอ้ไข่ไอ้ไข่วัดบึงบ่าเออหลายคนคุ้นแหละนะ
อยู่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
จะมีไอ้ไข่นี่แหละที่หลายคนเนี่ยเริ่มสายศรัทธานะคะ
มากราบไหว้ขอพรกันเยอะ
รวมถึงผู้โชคดีด้วยค่ะที่เราจะเล่าต่อไปนี้
เขามาแก้บนกับไอ้ไข่นะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะได้ทำการขอ
ขอในเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับมือถือค่ะ
มือถือเหรอ คือตอนนั้นเนี่ยเขาไปทำมือถือหายนะคะ
ทำมือถือหายที่ปรารีสฝรั่งเศส
เดี๋ยวนะ ที่ปารีสฝรั่งเศส
เขาเล่าอย่างนี้นะว่าตอนที่อยู่กรุงปารีส
ระหว่างเดินทางกลับลืมมือถือไว้บนแท็กซี่
ตอนนั้นทำใจเลยอะเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องยากแน่นอนที่จะได้คืน
แต่ก็เพื่อความสบายอกสบายใจก็เลยนึกถึงไอ้ไข่วัดบึงบาค่ะ
แล้วอธิษฐานจิตนะบอกกับไอ้ไข่แล้วก็บนบานสารกล่าวว่าขอให้ได้มือถือคืน
ปรากฏว่าพอบนเสร็จปุ๊บเจ้าของรถแท็กซี่ก็ขับรถเอามือถือมาคืนให้ทันทีเลยคุณ
แท็กซี่ขับกลับมาเพื่อเอามือถือมาคืนให้

โอ้โหเรียกว่าเห็นทันตากับความเชื่อกับพรที่ขอไป
ครั้งนี้ก็เลยกลับมากลับมาถึงเมืองไทยนะ
ก็เลยมาที่วัดบึงบายแห่งนี้ค่ะ
เอาน้ำแดงเอาประทัดพันนัดแล้วก็เครื่องเส้นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่ค่ะ
ก็จุดถวายขอบคุณกันไปนะ
หลายคนบอกว่าเป็นความโชคดีจริง

เมืองไทยแท้ส่งอิทธิฤทธิไปถึงฝรั่งเศสเลย
เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะมันพิสูจน์กันไม่ได้แล้วนะเรื่องแบบนี้
เขาว่ากันว่านะจริงถ้าเรานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน

แล้วสิ่งที่เธอบอกเธอได้มาเนี่ยนะ
เนี่ยค่ะได้ปลายประทัดกลับบ้านด้วย

บ่นอะไร มันคิดในใจแต่คิดดังไปหน่อย
ไวมาก เออแป๊บเดียว